คุณผู้ชมคะไปดูข้อมูลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์ที่อินเดียกันบ้างนะคะ
เป็นข้อมูลจากสถานกงศูนย์ใหญ่ที่มุมไบ
บอกว่าอินเดียเป็นประเทศที่ส่งออกรถยนต์เป็นอันดับสามของโลก
รองจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็แทนที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการกำหนดนโยบายว่าจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์
เนื่องจากเรื่องนี้ค่ะก็เลยมีการสนับสนุนการจำหน่ายรถยนต์พลังงานสะอาดเพื่อลดมลพิษ
ตอนนี้ก็มีผู้ผลิตรายใหญ่หลายค่ายแสดงความจำนงที่จะผลิตรถยนต์รักโลกป้อนตลาดอินเดียแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
และรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการปล่อยมลพิษออกสู่ท้องถนนในอินเดีย
โดยรัฐบาลอินเดียก็จะอุดหนุนเงินประมาณ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้าน สองพัน ล้านบาทนะคะต่อคัน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อคัน

แต่ส่วนใหญ่ก็ยังรอความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายจากรัฐบาล
รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆสำหรับรถยนต์พลังงานสะอาดเหล่านี้ด้วยนะคะ
ปัจจุบันตลาดรถยนต์ในอินเดียเติบโตอย่างมากค่ะ
โดยรัฐบาลอินเดียก็คาดว่าอาจจะมีรถยนต์บนท้องถนนในอินเดียมากถึง ห้า ล้านคันในปี สองพัน
ท่ามกลางความหวังว่าในจำนวนนี้จะมีรถยนต์พลังงานสะอาดประมาณหนึ่งในสามของรถยนต์ทั้งหมดด้วย